คุณผู้ชมแดดร้อนจริงๆ
วันนี้ฮะผมมาตามหาผัดไทยฝรั่ง
เห็นเขาบอกว่ามีเมนูที่เป็น signature มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยชีสผัดไทยลาบผัดไทยพะแนง
เห็นแล้วอยากกินว่าแต่คุณโรเจอร์อยู่ไหนคุณ
แม่ครับ เห็นคุณโรเจอร์ไหมครับ
อุ้ยอยู่ทางนู้นไปกันเลยครับ

Boy, boy, All right, boy, จ้าเอ๋ จ๊ะ เอ๋ Roger, let's

คุณพูดว่าคุณผัดไทยฝรั่งชื่อโรเจอร์
เราคนดูนี่นานมา๑๙ปี
Years. โอ้ We started out.

วันนี้ สอง เมนู One is a ผัดไทยชีส อ๋อ ผัดไทย
And two and ผัดไทยลาบครับอันดับแรกครับใส่น้ำ ผัดไทยลาบ
มันไป It's oil and คุณผู้ ชม All depend, you know, making.
One pad thai, one egg, of course. กลิ่นเริ่มมาแล้ว

ประดับแรกครับใส่น้ำมันไป

อ๋อเขาจะใส่ชีสไว้ ข้างบนตอนสุดท้าย Yeah.

โอ้นี่คือสีเหลือง
No more pad thai ฝรั่ง.

แล้วอย่างมีดอะฮะ

ชีส อืม เฮ้ย คือ
ไม่เชื่อว่ามันจะเข้ากันนะคุณแม่
มีความเข้มข้นแล้วก็มีความมันตามนะคุณผู้ชมฮะ
อร่อยนะเปิดประสบการณ์เลยคุณ
ครั้งแรกคุณไม่เคยกินเลยอะผัดไทยลาบรสชาติเป็นไง

ไม่อยากจะเชื่อนี่คือฝรั่งทำผัดไทยลาบ

ถ้าไม่บอกเนี่ยผมนึกว่าคนไทยทำนะคุณ

มันเผ็ดมันนัวมันแบบ
นะ อืม จัดกรอบผัดไทยoriginal
ไม่ กะทิมันจะจืดจะหวาน อื
พอเผ็ดนำเสร็จมีความเค็มตามคุณผู้ชม
เค็มอมเปรี้ยว แล้วมันลงตัวมากจริง

อยู่ประตูน้ำพระอินทร์ เลียบคลองระพีพัฒน์ อ่า
อยู่ซอยพยอม สิบเจ็ด หลังตลาดทรัพย์พยอม
อ่าวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดี
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุก

สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ